คู่ของเต้ยกับอเล็กนั่นเองนะคะ
หลายคนยังคุมเคลือในสถานะก่อนหน้านี้
แต่เมื่อวานนี้เขาประกาศชัดเจนแล้วนะคะว่า
ลดระดับสถานะความสัมพันธ์ลงเหลือแค่เพื่อนสนิทกันก็เท่านั้นเองค่ะ

คู่นี้แถมก็ไม่เคยมีข่าวระหองระแหงให้หลายคนแบบว่า
แบบใจหายใจคว่ำเนาะเรื่องนี้
และแม้ว่าเหล่ากองเชียร์ยังคงมีหวังอยู่ลึกก่อนหน้านี้
ว่าทั้งคู่จะใช้เวลาปรับตัว
แล้วก็กลับมาสารสัมพันธ์กันได้ในไม่ช้านะคะ
แต่ว่าแน่นอนแล้วล่ะว่าคำตอบชัดเจน
ว่าตอนนี้เป็นกัลยานมิตรที่ดีต่อกันค่ะ
เหลือเอาไว้แค่เรื่องงานที่ต้องทำร่วมกันในธุรกิจรักโลกให้เดินหน้าต่อไป
แล้วก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่า
จะมีโอกาสกลับมาคบกันแบบคู่รักได้อีกหรือเปล่าค่ะ
ก็ตามนั้นครับยังเหมือนเดิมครับ
ผมกับพี่เต้ยก็อย่างที่เห็นครับเราก็เป็นเพื่อนที่ดีกัน
อย่างการจัดงานวันนี้โอ้โหกว่าจะกว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้
มันต้องผ่านการการคิดและการปรึกษากันค่อนข้างเยอะ

มันก็ถูกบังคับให้เราต้องคุยกันอยู่แล้ว
ชอบมีคนมาถามค่ะว่าเฮ้ยโอเคหรือ เปล่า เป็นอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ เป็นไรไหม

อยู่ๆเราก็คงไม่ตัดแต่ละคนออกไปจากชีวิตแบบตัด
แล้วก็แบบงานอย่างเดียวถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องงาน

สาเหตุต่างขอให้เป็นเรื่องของสองคนดีกว่าค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็อย่างที่บอกค่ะ
เรายังเป็นแบบเป็น partner ที่ดีต่อกันมากๆ
เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆเราสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง
บอกตามตรงว่าเราไม่ได้อุ๊บไม่ได้แบบคุยกันลับหลัง

คือมันเป็นอย่างนี้สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
ก็เลยตอบไม่ได้จริงๆครับมันมันเราไม่รู้จริงๆ
แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันเราก็ happy กันกันทั้งคู่ครับ
ความสัมพันธ์แบบนี้ทั้งคู่นี่คือเข้มแข็งกันทั้งคู่เลยนะ
เออมันน้อยคู่มากนะคุณผู้ชมนะที่แบบว่าเลิกรากันไป
แต่ว่ายังคงเป็นเพื่อนยังคงให้สัมภาษณ์ร่วมเฟรม
แล้วก็ยิ้มโต้ตอบสนทนากันได้เหมือนเดิ

ไม่ใช่คุยกันแค่เรื่องงานเรื่องอื่นเขาก็ยังคุยกันอยู่
แล้วก็ในส่วนของที่มันกลับมาไม่ได้เนี่ย
ไว้ให้เป็นเรื่องของเขาสองคนแล้วกันเนอะ